ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะฮะผู้ชายคนนึงเนี่ยคือความจริงเขาทำงานอยู่ที่ระยองนะ
เขาหึงหวงหึงหวงเมียมากนะครับ
ถึงขั้นขับรถจากระยองมาเมื่อคืนเนี่ย
มาที่บ้านของภรรยาที่บุรีรำนะครับ
แล้วนี่ฮะคือร่องรอยของที่เกิดเหตุครับ
ใช้ปืนกระหน่ำยิงเขาเสียชีวิตนะฮะ
ซึ่งคือแม่ยายของตัวเองแล้วก็ลูกอายุสี่ขวบ

ระแวงที่แบบโอ้โหแต่งงานกันไม่ถึงห้าเดือนแล้ว

ขับรถมาจากระยองมาบุรีรำเพื่อมายิงเขาตายนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มคืนที่ผ่านมา
ในท้องที่สพกระสังจังหวัดบุรีรำนะครับ
เป็นบ้านพักที่หมู่เจ็ดตำบลกันทราลมนะครับ
ที่เกิดเหตุนะครับที่จุดที่เป็นชั้นล่างของบ้าน
พบศพนางสาวจันจิราหรือว่ากี้อายุยี่สิบสามปีเสียชีวิตอยู่นะฮะ
สภาพศพก็คือถูกยิงเข้าตามลำตัวสี่นัดนะฮะ
มีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่สี่ปลอกนะครับ
แม่ของผู้ตายเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ด้วย บอกว่าเห็นลูกสาวถูกยิงต่อหน้าต่อตานะครับ
ตอนนั้นแม่ถึงกับเป็นลมล้มพับไปเลย
นี่ฮะ เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เนี่ย ต้องมาช่วยกันประถมพยาบาลนะครับ
ซึ่งแม่ของผู้ตายบอกว่าคนที่ยิงลูกสาวไม่ใช่ใครที่ไหนฮะ
ก็คือลูกเขย นะสามีของลูก ชื่อนายสุริชัยอังกูลเจริญพร
ชื่อเล่นชื่อในนิวอายุสามสิบสามปี
เขามีอาชีพเป็นเจ้าของร้านรับจ้างทำเบาะอยู่ที่จังหวัดระยอง
ที่เกิดเหตุอยู่บุรีรำนะฮะ ตัวคนก่อเหตุเนี่ยอยู่ระยองนะครับ
พ่อของผู้ตายนะครับบอกว่าลูกสาวเนี่ยเลิกกับสามีเก่ามาได้ปีกว่า
แล้วมาคบหามาแต่งงานกับนายสุริชัยมือปืน
เมื่อเดือนตุลาคมปลายปีที่ผ่านมานี่เอง
พอแต่งงานเสร็จลูกสาวก็ไปอยู่ที่ระยองกับนายสุริชัยนะฮะ
หลังจากนั้นลูกสาวก็โทรมาบอกนะมักจะโทรมาบอกบอกว่าโอ้โหไม่ไหว
มีปากเสียงกับนายสุริชัยบ่อยเหลือเกินฝ่ายชายขี้หึงเหลือเกิน
ระแวงว่าลูกสาวเนี่ยจะนอกใจมีคนอื่นนะฮะ
นี่คือนายสุริชัยนะครับมือปืนนะครับ
จากนั้นครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ก่อเหตุแล้วเนี่ยยิงเขาแล้วเมื่อสองทุ่มเมื่อคืน
สุริชัยนี่ขับรถหลบหนีไปนะฮะ ตำรวจไปสกัดจับได้นะครับ
นี่ฮะในรถเนี่ยเจออาวุธปืนกับกระสุนปืนนะครับ
นายสุริชัยก็สารภาพว่าใช่ครับผมนี่แหละเพิ่งไปก่อเหตุยิงภรรยาแล้วหลบหนีมานะครับ
โดยอ้างว่าระแวงว่าภรรยาจะปันใจให้กับชายอื่นที่ขับรถผ่านหน้าโรงพักจนถูกสกัดจับถูกจับกลุ่มเนี่ย
เพราะเขาแจ้งกันว่าเนี่ยคนร้ายขับรถแบบนี้แบบนี้ไปเนี่ยนี่ขับผ่านหน้าโรงพักเลย
เขาบอกเขาไม่รู้เส้นทางเขาไม่รู้เส้นทางว่านี่คือหน้าโรงพักนะฮะ
ตำรวจแจ้งสองข้อหานะครับฆ่าคนตายโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองโดยผิดกฎหมายนะฮะ
ตอนนี้ก็คุมตัวไว้ดำเนินคดีแล้วนะครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับคืนที่ผ่านมาประมาณสองทุ่ม
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราไปบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ นี่ฮะคือทางครอบครัวก็จัดเตรียมสถานที่นะครับ
เพราะว่า รอรับศพนางสาวจันจิลามาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ ถูกส่งไปพาชนะสูตรที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์นะครับ
ก็แน่นอนว่าก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า นะฮะแม่ของผู้ตายเนี่ยบอกว่าคืนวันที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้เนี่ยนะตัวแม่ตัวพ่อด้วยนะพ่อของผู้ตายเนี่ยนะฮะแล้วก็ลูกสาวของผู้ตายนะครับ ค่ะ
ซึ่งก็จะอายุสี่ขวบนะฮะเป็นผู้หญิงนะครับเป็นลูกติดของผู้ตายไม่ใช่ลูกของมือยิงนะ นั่งดูทีวีด้วยกันอยู่ในบ้านนะครับ
นายสุริชัยเนี่ยมาถึงเนี่ยมาเคาะประตูเรียกนะครับแม่ก็ลุกเดินไปเปิดประตูนะฮะนายสุริชัยบอกว่าอยากจะคุยกับจันจิลาหน่อยนะคุยกับลูกสาวแม่นะครับ
ก็เห็นทั้งสองคนคุยกันอยู่สักไม่นานนะมีปากเสียงทะเลาะกันด้วยนะครับจับใจความได้ว่าเป็นเรื่องเงินเงินทองทองกับเรื่องหึงหวง
แต่แม่บอกว่าแม่ก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งเพราะเห็นว่าเป็นสามีภรรยากัน แล้วอยู่ๆนายสุริชัยก็พูดขึ้นว่า จะจบหรือไม่จบ ถ้าเธอไม่จบพี่ก็ไม่จบ เดี๋ยวพี่จะไปแจ้งตำรวจ ค่ะ
ซึ่งแม่บอกว่าแม่ก็ไม่รู้ว่านายสุริชัยเนี่ยพูดแบบนี้มันคืออะไร จะไปแจ้งตำรวจเรื่องอะไรแจ้งกันเรื่องอะไร แล้วนายสุริชัยก็ลุกยืนขึ้นนะตัวแม่เองยังคิดว่าเออสงสัยจะกลับมั้ง คงจะเดินกลับไปขึ้นรถแต่กลับชักปืนขึ้นมาแล้วยิงลูกสาวแม่เนี่ยหลายนัดนะฮะจนนอนแน่นิ่งเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาคนในครอบครัว นะทั้งตัวพ่อทั้งต
แม่นะทั้งตัวลูกสาววัยสี่ขวบที่เป็นลูกติดของผู้ตายด้วยนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม่ของนางสาวจันจิลาบอกว่ามันโหดเหี้ยมมากนะฮะ และไม่ขอให้ผู้ต้องหาเนี่ยมาขอขมาศพนะ เพราะไม่อยากให้เห็นหน้าไม่อยากเห็นหน้ากันอีกไค่ะ ม่มีวันอโหสิกรรมให้ด้วยหากเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ลงโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต จะได้ตายตกตามกันไปเลยตอนนี้ที่
มันแรงเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา

เราได้คุยกับพี่สะพ้ายของผู้ตายนะครับ ก็ ร้องไห้เสียใจไม่แพ้ทุกคนแล้วฮะ สุดอะพี่
บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็เคยได้ยินแม่พูดให้ฟังนะครับว่า ตัวผู้ตายกับสามีก็ทะเลาะกันบ่อย
ไม่รู้ว่าจะอยู่ด้วยกันได้อีกนานแค่ไหนแต่ก็ไม่คิดว่าการไม่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะคือเรื่องแบบนี้ถึงขั้นยิงกันตาย
หากมีปัญหาเนี่ยควรจะพูดจะคุยกันมากกว่าไม่ใช่ก่อเหตุรุนแรงแบบนี้นะครับ แล้วก็พูดเหมือนกับคุณแม่ฮะไม่มีวันให้อภัยอย่างเด็ดขาดอยากให้ตายตกไปตามกันนะครับ
เพื่อนสนิทของน้องที่เสียชีวิตนะครับบอกว่าช่วงกลางวันเมื่อวานนี้เนี่ยก่อนจะเกิดเหตุนะครับ นางสาวจันจิลาก็ไปนั่งเล่นอยู่ที่บ้านตั้งแต่เช้านะครับปกติจะพาลูกสาวไปเล่นกับลูกชายของเพื่อนอยู่แล้วนะครับก็สังเกตว่าดูท่าทางมีการหวาดระแวงนะเห็นรถวิ่งผ่านถนนก็บอกว่าคล้ายรถสามีตัวเองเหมือนกับกลัวๆอะไรอยู่นะครับ ก็ยังเคย
ยบอกเพื่อนว่าถ้าเป็นอะไรไปเนี่ยไม่มีคนอื่นนะ นอกจากนายสุริชัย เธอบอกเธอก็ถามนางสาวจันจิลาว่าเออมันเพราะอะไรล่ะเออมันเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งบ่ายสามเมื่อวานนี้นะฮะนางสาวจันจิลาไปรับลูกสาวที่โรงเรียนแล้วก็กลับบ้านแล้วสองทุ่มก็ได้ยินข่าวว่าเอ้าถูกสามียิงเสียชีวิตเธอบอกเธอตกใจมากไม่คิดว่าสิ่งที่เพื่อนพูดเอาไว้จะเกิดขึ้นจริง ท่านผู้ชมครับ เพื่อนสนิท ของ
ผู้ตายบอกว่านางสาวจันจิลาเนี่ย เขาไม่ค่อยใช้โซเชียล นะไม่ค่อยจะโพสต์อะไรหรอกแต่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาวันวาเลนไทน์ นี่ฮะโพสต์ข้อความนี้ บอกสักดอกก็ไม่มีนี่นะฮะสักทีก็ไม่โดนประมาณอย่างนี้นะครับซึ่งเธอก็ยังคิดว่าเออคงขำๆเล่นๆมั้ง ไค่ะ ม่คิดว่าจะเป็นลางสังหรณ์อะไรนะครับสุดท้ายตำรวจเนี่ยนะฮะเธอบอกว่าอยากให้ลงโทษผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุดอยากให้ประหารชีวิต

ใจไม่ได้อะ แล้วทำไมทำกับน้องหนูอย่างเงี้ย เหมือนทะเลาะกันอะอะไรกันเราไม่ว่าแต่อย่าทำขนาดนี้เลย สงสารลูก ลูกยังเล็ก เมื่อทำกับน้องหนูอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องขอขมาหรอกพี่ คือไม่ให้อภัย ใช่ ก็ประหาร อยากให้เขาลงโทษยังไง
ตัวผู้ต้องหาที่ตำรวจควบคุมตัวได้แล้วเนี่ยนะครับแจ้งข้อหาแล้วขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ
เพราะว่าที่เกิดเหตุคือบ้านของผู้ตายเขาเลยนะครับ
ก็อ้างว่ากลัวว่าจะถูกญาติญาติกับชาวบ้านเนี่ยประชาธรรม
ค่ะคือวันนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ที่หมู่บ้านหนองขอนตำบลกันทรารมอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำ
ครอบครัวรับศพของนางสาวจันจิรามาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านนะคะ
บรรยากาศเศร้ามากค่ะ นำศพบรรจุในโลงทำพิธีเบิกโลง
ประเพณีตามความเชื่อของคนในพื้นที่
พ่อแม่ญาติเพื่อนก็มาดูหน้าของผู้เสียชีวิตเป็นครั้งสุดท้าย
คือกลั้นน้ำตากันไม่อยู่จริงค่ะเพราะว่าทุกคนสงสารที่จะต้องมาเสียชีวิตกระทันหันแบบนี้ลูกก็ยังเล็กนะคะ
คุณพ่อคุณพ่อบอกว่าหลังจากลูกสาวเลิกรากับสามีเก่าประมาณปีกว่า
ก็เนี่ยค่ะมาคบกับนายสุริชัย เพิ่งแต่งงานกันปลายเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยหลังแต่งงานลูกสาวก็ไปอยู่กินกับนายสุริชัยที่จังหวัดระยอง
ช่วงที่อยู่กับสามี ลูกสาวก็โทรศัพท์มาบอกว่าทะเลาะกันกับนายสุริชัยบ่อยค่ะ
นี่คือภาพวันแต่งงานนะคะครับแต่หลังแต่งงานพอไปอยู่ด้วยกันลูกสาวเล่าให้พ่อฟังว่า
โอ้โห ขี้หึงมากฝ่ายชายขี้หึงมากทะเลาะกันบ่อยมาก
คือจะหวาดระแวงตลอดเวลากลัวว่าเธอจะนอกใจ
ช่วงปีใหม่ค่ะ คุณพ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่านายสุริชัยเนี่ยเดินมาที่บ้านก็มากับลูกสาวพ่อนะ
อยู่ด้วยกันอาทิตย์หนึ่งที่นี่จากนั้นก็กลับไปทำงานที่จังหวัดระยอง
ลูกสาวก็อยู่บ้านต่อไม่ได้กลับไปด้วย จนเมื่อคืนนี้ค่ะก่อนเกิดเหตุประมาณทุ่มครึ่ง
นายสุริชัยขับรถมาที่บ้าน ไม่บอกใครเลยนะคะอยู่ดีก็ขับรถมา
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมาเคลียร์ปัญหากับลูกสาวพ่อหน่อย พ่อก็ปล่อยให้ทั้งคู่คุยกัน
พ่อก็ได้ยินได้ยินว่าเขาทะเลาะกันเสียงดังอะค่ะทะเลาะกันอยู่สักประมาณสิบนาที
ไปสิบนาทีเสียงปืนดังค่ะสี่นัดพ่อตกใจมากรีบวิ่งมาดู
เห็นลูกสาวนอนเสียชีวิตจมกองเลือดไปแล้วนะคะนายสุริชัยขับรถหลบหนีไป
พ่อบอกรับไม่ได้ค่ะ ไม่ให้อภัยด้วยนะคะ มาฆ่าลูกสาวพ่ออย่างโหดเหี้ยมแบบนี้คือยิงตั้งหลายนัด
คนไม่มีทางสู้ ก่อเหตุต่อหน้าแม่ยายต่อหน้าหลานสาววัยสี่ขวบเนี่ย
บอกว่าแบบนี้มันรับไม่ได้จริงไม่ให้อภัย
อันนี้คือภาพของนายสุริชัยที่ก่อนหน้านี้เขาชอบยิงปืนไปซ้อมยิงปืนอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็จะถ่ายภาพโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล
พ่อบอกว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวเล่าให้ฟังเคยถูกทำร้ายค่ะเคยถูกขู่ฆ่าด้วยนะคะ
เวลานอนเนี่ยเหมือนกับฝ่ายชายเอาปืนไว้บนหัวนอนแล้วชอบเอาปืนออกมาเล่น
แล้วก็เหมือนกับว่า ตัวฝ่ายหญิงเนี่ยตัวลูกสาวพ่อเคยบอกผู้ชายว่าขายปืนเธอ
อย่าเก็บไว้เลยอย่าเล่นปืนเลยอย่ายิงปืนเลยมันอันตราย
แต่ฝ่ายชายไม่ขายก็ชอบยิงปืนซ้อมยิงปืนอะไรแบบนี้ค่ะ

พ่อก็เลยบอกว่าตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดเลยนะคะ
อยากจะให้ลงโทษขั้นสูงสุดค่ะ
พี่สาวของผู้ตายบอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนอารมณ์ร้อนมากค่ะ
ก่อนแต่งงานยังเคยทะเลาะกันกับผู้ตายที่งานบุญของหมู่บ้าน
ต้องเรียกมาปรับความเข้าใจกัน
ก่อนแต่งงานยังขู่ว่าจะทำให้ครอบครัวของผู้ตายอายคนในหมู่บ้าน
ขู่แบบนี้ก็เพราะว่าไม่พอใจที่ตัวฝ่ายหญิงไปหักหน้า
ในงานบุญในครั้งนั้นที่ไปทะเลาะกันในงานบุญ
แต่ทั้งคู่ก็ถึงแม้ว่าก่อนแต่งงานก็ทะเลาะกันแหละ
แต่เขาก็ตกลงโปรงใจแต่งงานกัน
ทีนี้พอหลังแต่งงานปัญหามันยิ่งหนักขึ้น
พี่สาวของผู้ตายบอกว่าเขาก็ไปอยู่ด้วยกันที่ระยองอะนะคะ
ตัวน้องสาวโทรมาเล่าให้ฟังตลอดเลยว่าสามีทำร้ายร่างกายตลอดเลย
บางครั้งก็บีบคอบางครั้งเอาหมอนกดหน้าจนหายใจไม่ออก

น้องสาวเล่าให้พี่สาวฟังว่าโหสามีนะชอบเอาปืนมาจี้
เหมือนกับอ้างว่าล้อเล่นแต่มันคือปืนจริง
เอามือกดหัวให้ก้มไปที่เท้าของสามี
เวลาไม่พอใจก็ไล่ออกจากห้อง
หอบเสื้อผ้าไปทิ้งกองเอาไว้หน้าห้อง
บางทีก็พาไปปล่อยเอาไว้ที่ปั๊มน้ำมันให้เดินกลับบ้านเอง ครับ
หลายครั้งทนไม่ไหวหนีกลับบ้านค่ะ
กลับมาบ้านเนี่ยนะพี่สาวบอกว่าโอ้โหน้องสาวนี่ตามตัวรอยเขียวช้ำเต็มไปหมด
ตัวฝ่ายชายก็โทรหาโทรไปขู่ว่ากลับมานะ
ถ้าไม่กลับเนี่ยเดี๋ยวจะอย่างนั้นอย่างนี้คือขู่อยู่บ่อยเนี่ยนะคะ
ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาผู้ตายกลับมาบ้านนะคะก็มากับสามีก็คือผู้ก่อเหตุนี่แหละ
แต่พอสามีกลับไปที่ระยองผู้ตายเขาไม่กลับด้วยไงคะ
ผู้ก่อเหตุก็เหมือนกับว่ามาทวงค่าสินสอดสามหมื่นบาท
ทางครอบครัวให้นะคะ ให้ไปนะคะครอบครัวฝ่ายหญิงให้ไป
แต่กลายเป็นว่าก็โทรมาก่อกวนตลอดจนฝ่ายหญิงเขาเครียดอะค่ะ
ฝ่ายชายขู่จะมายิงพ่อแม่ยิงลูกติดของฝ่ายหญิงด้วยอะ ที่เรารู้มา
พี่สาวของผู้ตายให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ค่ะ

ก็บอกว่าผู้ตายเคยเล่าให้ฟังตลอดเลยนะคะว่าโดนสามีซ้อมโดนทุบตีจนไม่ไหวแล้ว
ส่งข้อความมาบอกว่าเหนื่อยเครียดเหมือนจะเป็นโรคซึมเศร้า
ก็เคยแนะนำไปว่าก็ห่างจากสามีสักพักไหมกลับมาอยู่บ้านพ่อแม่ไหม
ก็นึกว่าคงจะไม่มีอะไรแล้วนะคะเพื่อนบอก
แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าโอ้โหผู้ก่อเหตุแชทไปหาเพื่อนผู้ตายนะ
ส่งรูปที่ถ่ายกับแฟนเก่าของผู้ตายแล้วก็มีข้อความว่า
ฝากให้กี้ดูหน่อยนะโลกมันกลมจะทำอะไรคิดดีฝากหน่อยนะสุดท้ายจริง
เหมือนกับผู้ก่อเหตุคิดว่าผู้ตายยังคบกับแฟนเก่าอะค่ะ
ก็เลยส่งรูปไปให้เพื่อนของผู้ตายอะแล้วส่งข้อความไปขู่ คือความหึงหวงลักษณะประมาณเนี้ย
โทรไปหาเพื่อนของผู้ตายด้วยนะคะบอกว่าเดี๋ยวขอปรับความเข้าใจกับผู้ตายหน่อยได้ไหม
จะเดินทางไปหาที่บ้านเดี๋ยวขอคุยหน่อยตอนสามทุ่มเมื่อคืนนี้
ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุไปถึงก่อนนัดตอนแรกบอกสามทุ่มจะไปคุยกันไปถึงก่อนนัดมีคนเห็นว่าขับรถวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านตั้งแต่เย็นนะคะแต่ตอนนั้นผู้ตายเขาไม่อยู่บ้าน
ปรากฏว่าทุ่มกว่ากลับมาเนี่ยไม่ทันคุยอะไม่ทันคุยตามนัดหมายอะก็ทะเลาะแล้วก็ยิงเลยอะค่ะ
ชีวิตแบบนี้โดนซ้อมโดนกักขัง ทำร้ายตลอด จนก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็เลยบอกว่าต้องห่าง
ต้องห่างจากเขาก็เลยชวนเขามาบ้าน กลับมาอยู่บ้านก็เลยถือโอกาสนี้แหละอยู่กับพ่อกับแม่
เพราะคิดว่าเขาคงไม่กล้าฆ่าเราต่อหน้าพ่อแม่ หลังจากนั้นเขาก็ จะพากลับคืนหลังช่วงปีใหม่อะค่ะ
จะพากลับไปคืนเพื่อนก็ไม่กลับก็ขออยู่ที่นี่อยู่กับลูกกับแม่น่าจะมาขับรถดูก่อนเพราะว่าเพื่อนไม่อยู่บ้าน
เพื่อนไปอยู่บ้านเพื่อนใกล้ใกล้บ้านแล้วก็เหมือนเห็นรถ ก็เลยพูดกันว่าเหมือนเห็นรถพี่นิวเลย ค่ะหลังจากนั้นก็กลับบ้านมาสักพักหนึ่งเขาก็มาเลย
ทีมข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนของผู้ตายอีกคนนะคะคุยทางโทรศัพท์นะคะเพื่อนของผู้ตายคนนี้เนี่ยอยู่ด้วยกันตอนที่ผู้ตายอยู่ที่ระยองแล้วเขาก็บอกว่าเห็นจริงๆค่ะเห็นกับตาเลยว่าผู้ตายถูกสามีทำร้ายตลอดถูกกระชากทุบตีถูกเอาปืนจ่อหัวด้วยนะคะ
ชากทุบ ลากไปกับพื้นกันค่ะ ทั้งทุบทั้งต่อยเออใช่ แต่ว่าเห็นเพื่อนเราบอกว่าตอนที่ว่าอยู่ด้วยกันที่ระยอง ก็ ทั้งกระโดดเตะบีบคอเอาปืนเจาะหัว
ทีนี้ค่ะตัวนายสุริชัยผู้ก่อเหตุให้การกับตำรวจแบบนี้นะคะ อ้างว่าก่อนจะแต่งงานกับผู้ตายเนี่ยเคยเลิกกันมาแล้วรอบหนึ่ง
เพราะจับได้ว่าผู้ตายแอบคบกับผู้ชายอีกคน ซึ่งเป็นคนที่ถ่ายรูปคู่ด้วยแล้วส่งไปให้เพื่อนของผู้ตายดูอะค่ะ โดยได้เลิกกันไป สิบสี่ วัน
แต่ผู้ตายเนี่ยมาง้อขอคืนดีแล้วก็อยู่ด้วยกันมาเรื่อยจนแต่งงานกันนะคะ
พอหลังแต่งงานตัวนายสุริชัยอ้างว่าทะเลาะกันตลอดเพราะความหึงหวงช่วงปีใหม่ส่งภรรยาที่บ้านภรรยาก็หึงหวงว่าตัวเองไปมีอะไรกับเพื่อนของภรรยาอีกคน คือเหมือนกับว่าฝ่ายชายอะตัวผู้ก่อเหตุอ้างว่าภรรยานั่นแหละหึงเขา ครับ อื
นี่นะคะตัวผู้ก่อเหตุยืนยันว่าเขาไม่ได้นอกใจไปมีผู้หญิงคนอื่นแต่ฝ่ายหญิงไม่เชื่อฝ่ายหญิงหึงเขาเขาอ้างแบบนี้ จนเมื่อวานนี้ตั้งใจไปปรับความเข้าใจไปคุยกัน ตั้งใจจะไปปรับความเข้าใจจริงๆแต่ผู้ตายอะบอกว่าให้เอาเสื้อผ้าเอาของกลับมาด้วย ก็เลยเอาปืนใส่ตะกร้าเสื้อผ้ามาค่ะ แยกซองกระสุนลูกปืนออก
จากกัน เดินทางมาก็โทรมาเรื่อยๆตลอดทางนะตัวนายสุริชัยผู้ก่อเหตุอ้างแบบนี้ ระหว่างขับรถมาเนี่ยก็โทรคุยปรับความเข้าใจกันมาตลอดทางจนมาถึงบ้านของฝ่ายหญิงก็เอาตะกร้าเสื้อผ้าของฝ่ายหญิงเอาไปให้ในบ้านแล้วพยายามจะปรับความเข้าใจก็นำโทรศัพท์มือถือมาแลกกันดู เพื่อความบริสุทธิ์ใจว่าต่างฝ่ายต่างไม่ได้มีคนอื่นงั้นมาแลกกันดูมือถือไหม

เหตุที่ทำไปก็คือความหึงหวงเดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจนำตัวไปส่งศาลฝากขังค่ะ ก็เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ ก็ต้องไปรอดูว่าเออ ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันจะตรงกับที่คือแม่เขาก็อยู่ในเหตุการณ์อยู่ ใช่ไหมตอนที่ตำรวจไปตรวจค้นรถก็เจอปืนเจอกระสุนเจออะไรก็ว่าไปมันจะตรงไม่ตรงอย่างไร ใช่ค่ะ ใช่ ถูก